พวกเราโหลดแล้วคุณราคาโหลดหรือยัง
โหลดแล้วเฮงฟันธง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้
สนับสนุนโดย สองความอร่อยเหนือระดับจากดัชมิลล์พรีเมียมมิลค์
ทอล์กทะลุดาวสวัสดีค่ะ
รายการท้องทะลุดาวคืนนี้ต้องบอกว่าถูกใจทุกคนถูกใจลูกมดค่ะ

เป็นเพื่อนสนิทอาจจะคุยกันถูกคอ
ก็เป็นหน้าที่ของลูกมด ไป รุ่นรุ่นเดียว เขา

อยากจะบอกว่าถ้าสมมุติจะพูดถึงเมโทรเซ็กชัล
ค่ะ ใช่ คุณ คิดถึงใครในประเทศไทย

โอ้ มันไม่ค่อยชัดไง

อาจจะเป็นเอกตรีทศวาหรือ

ตั้งแต่หัว จด ปลาย เท้า หัว จรด เท้า

จะต้องเป็นที่สังคมจับตามองว่า

แขกรับเชิญหรือดาวของเราในคืนนี้
เมโทรไปแบบ เนี๊ยบตั้งแต่ทุกสัดส่วนของร่างกายเลย
ถ้าเห็นเขาแล้วจะต้องอ๋ออันนี้เขาเรียกเมโทรใช่ไหม
หรือที่เขาเรียกอีกอย่างว่าไฮโซ
หรือคนคนนี้หรือเปล่าที่เขาบอกว่าเป็นไฮโซจริง
เรารู้จักกับเขามาหลายสิบปีเหลือเกินฮะอือฮึ
เราเห็นเรียกว่าเป็นศิลปินที่ทำร้านตลับสมัยก่อน
เขาเป็นเจ้าพญากับชาติมาเกิด

ขอต้อนรับคุณดังพันกรบุญญจินดาฮะ
เชิญค่ะ

สวัสดีครับ สวัสดี ครับนี่ไงนี่ไงเมโทรของ

ว่าชุดมันหนังมาก ต้องน้ำหนักจะไม่ให้เกินเท่าไหร่นะ
น้ำหนักจะคุมให้อยู่ประมาณ ห้าสิบห้า

เวลาทานข้าวเยอะอย่างนี้ครับก็ก็จะมันจะออกแก้มจะชัดเจนเลยครับ

เพราะฉะนั้นดังก็ต้องระวังเรื่องน้ำหนักไว้เหมือนกัน

อันนี้ ถือว่าเกณฑ์ที่โอเคที่เราที่เรา ครับ

พ่อหมอรักอยากจะบอกว่าเห็นอย่างนี้เป็นคนที่จะต้องแบบว่าแบรนด์อย่างนั้น

ไม่คนที่เป็นเมโทรจริงเขาต้องแต่งตัวจัดไง

ก็เป็นอันนี้น่าจะมีพีซเดียวในโลก

กางเกงบอแมงที่คุณตัดหรืออะไรฮะ อันนี้เป็นกางเก

กางเกงสำหรับฝรั่งเราก็ชอบขี่มอเตอร์ไซค์กันใช่ไหม

แต่ว่าใส่เมืองไทยก็ได้ครับสบายๆครับ
ลปินที่เขาบอกว่าทั้งชุดเวลามีเพลงมาเพลงหนึ่ง
เสื้อผ้าน่าจะแพงที่สุดของศิลปินในเมืองไทยหรือ
ไม่เดือดร้อนใครเลยเพราะว่าน้องดังหามาใส่เอง
ใช่ครับจริงๆแล้วมันคือเสื้อผ้าที่เราใส่เองทุกวันแหละครับ
ใช่อยู่แล้วครับคือไม่ได้ไม่ได้ว่าเฮ้ยจะออกอัลบั้มต้องไปซื้อเสื้อที่มัน match กับเพลงอยู่แล้ว
รู้สึกยังไงฮะรู้สึกก็ดีใจนะครับ

ที่สิบหกเข้าปีที่สิบเจ็ดแล้วเอามาดูที่รูป
เราดูรูปแรกปีแรกที่คุณเข้ามา
อ๋อไม่ต้องกลัวค่ะเพราะปีแรกน้องยังน่ารัก
นี่ฮะ

เฮ้ยไม่เหมือนเลยอะทำไมเปลี่ยนไปอย่างนี้ไปทำอะไรมา ก็สิบหก

เหมือนกันเลยเป็นเป็นป้า หนึ่งล้านต

คือรูปนี้ป่ะฮะ

ตอนที่ถ่ายอัลบั้มดังหนึ่ง

อันนี้ก็เป็นอันนี้อันนี้ก็เป็นดังหนึ่งเหมือนกัน
แต่ว่าชุดนี้เป็นชุดเพลงไม่เอาคืน

เขาเป็นคนเลือกที่จะหยุดงานเอง
แล้วก็ไปไปอังกฤษ

เรียนให้จบด้วยครับคือไม่บอกคุณแม่เลยว่า

บินไปบินมาอย่างนี้มันมัน

เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราตามหลังเขามาเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับ

Summer นางก็ไม่ได้กลับนางก็ลงเรียน summer
อัดเต็มที่เต็มที่ สองปีสองปี สองปีสามปี

เห็นแบบนี้เจ้าสำอางแบบนี้

เปลี่ยนงานเซ็งกับการงาน

มีปัญหาหลายอย่างเพราะเป็นดวงที่ราหูทับเรือนเกิด

บาปพระเคาะจรไปมาต้องทับกัน

ไม่มีความแน่นอนในความเป็นไปในชีวิต

การจะมีชิด คู่ ขอเปลี่ยน ราศีได้ไหม
พิควนะโชคใหญ่ในชนะสาพระราหูจรต้องพระสาวรา

และแน่นอนอีกคำถามหนึ่งที่หลายๆคนเนี่ยอยากจะรู้
คุณคนเดียว เออ